ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่าน
คงได้เห็นภาพนี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
เป็นภาพที่เห็นแล้วหดหูใจจริงนะคะ
เป็นภาพพี่น้องประชาชนจำนวนนึงเลยค่ะ
ไปนั่งรออยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่พระรามสองนะคะแล้วบรรยากาศการนั่งรอของ
ประชาชนคุณผู้ชมลองดูนะคะบ้างก็นั่ง บ้างก็นอนปูเสื่อนะคะแล้วบางจังหวะก็มีฝนด้วยนะคะแล้วก็บางภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่าผู้ป่วยเนี่ยค่ะก็เหมือนกับไปรอ
ไปรอคอยการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลด้วย

บางท่านอยู่ใกล้กับถังขยะนะคะ
แล้วก็มีถุงขยะที่เขียนว่าเป็นขยะติดเชื้อด้วยซ้ำ
แล้วดูสภาพพื้นเป็นน้ำนองแบบนี้

เป็นภาพที่เห็นแล้วน่าเห็นใจมากจริง

ภาพที่เห็นนี้คือผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

ทั้งหมดนี้คือผู้ป่วยโควิด๑๙
ตอนแรกเราเห็นภาพเราก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่คือไปรอตรวจอืม

เจ้าของเฟซบุ๊คเขายืนยันมาในเฟซบุ๊คว่า
นี่คือผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารอเตียงค่ะ
นี่คือข้างโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวพระรามสองค่ะ
เห็นแล้วหดหูใจนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบ
ภาพนี้ที่มีการแชร์อยู่ในโลกออนไลน์
แล้วก็มีการพูดกันว่าโอ้โหประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะที่โรงพยาบาลนี้ตามภาพนี้เลย
เป็นลานจอดรถนะคะตามภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ
เป็นลานจอดรถข้างโรงพยาบาล
ซึ่งตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตลอดทั้งวัน
ก็จะเห็นประชาชนที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
หอบกระเป๋าเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัว
ทยอยเดินทางมาลงทะเบียนเพื่อเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่จะคัดแยกผู้ป่วยส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสนาม
ภาพที่เห็นวันนี้ไม่เหมือนกับภาพที่แชร์อยู่ในโลกโซเชียล
วันนี้เป็นแบบนี้นะคะก็คือจะค่อนข้างโล่งนะคะ
เพราะว่าวันนี้มีการทยอยส่งตัวผู้ป่วยไปรักษาตามโรงพยาบาลสนามอย่างต่อเนื่อง
ไม่มีภาพผู้ป่วยล้นเหมือนที่ปรากฏอยู่ในโลกโซเชียล
เปรียบเทียบภาพให้ดูเลยค่ะแบบนี้นะคะ
คือวันนี้ที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปก็เป็นอีกแบบนึง
ทีมข่าวก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เขาก็เล่าว่าอ๋อภาพที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
คือภาพคืนวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มารายงานตัวเพื่อรอเข้ารับการรักษาจำนวนมาก

ก็เลยเห็นจำนวนผู้ป่วยเยอะแล้วก็นั่งรอนอนรอกันแบบนั้นนะคะ
ผู้ป่วยบางส่วนก็จำเป็นต้องไปนอนรอกันที่ลานจอดรถ
เพื่อรอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามในเช้าวันถัดไป
ก็เลยเห็นภาพนอนรอกันข้ามคืนนะคะ
ส่วนภาพกองขยะเป็นขยะของโรงพยาบาล
รวมกับขยะจากเข้ากล่องของผู้ป่วยด้วย
ซึ่งหลังจากมีผู้ป่วยโควิดมาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก
รถเก็บขยะก็ไม่สามารถเข้าไปเก็บขยะในลานจอดรถได้
ก็เลยเห็นภาพแบบนี้แชร์กันในโลกโซเชียล
รอปภบอกว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลได้มีการบริหารจัดการแล้ว

แล้วก็เคลียร์ขยะตามภาพในโลกโซเชียลคือเคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ

แบบนี้สภาพนี้นะครับเนี่ยยังมีเสื้อเสือยังมีปูนเลยที่
ทางรอปภของโรงพยาบาลก็ชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราบอกว่ามีผู้ป่วยโควิด๑๙
ที่มารายงานตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้
บอกว่าได้เห็นภาพที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกัน

แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าให้มารายงานตัวที่นี่
ทางโรงพยาบาลที่ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าคืออีกที่หนึ่ง
แล้วบอกว่าให้มารายงานตัวที่นี่เธอก็เลยตัดสินใจมา
เธอก็กังวลใจเหมือนกันก็กลัวว่าถ้ามา
แล้วต้องไปนอนรอแบบในภาพที่แชร์กันในโลกโซเชียล

เดี๋ยวลองฟังเสียงความรู้สึกของเธอดูนะคะ
มาก่อนไงถ้าเกิดว่ามันที่ไม่พอก็คือเราค่อยหาที่อื่นเพราะว่า คือว่าแบบร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ไง

เออเชื้อยังอ่อนอยู่
แต่ถ้าจะมานอนที่นี่รอเตียงแบบนี้